มากันต่อเลยค่ะตุ๊กตาไล่ขโม
ดี๋ยวก่อนจะใช้น้ำเสียงนี้ทั้งข่าวหรือเปล่า
ไม่ไม่ให้ดูแบบนี้ก่อนว่ามันหลอนขนาดไหน
บางคนบอกว่าหูถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยผ่านไปก็หลอนนะ
ไม่ต้องแบบพูดถึงขโมยหรอกขนาดเราไม่ได้ขโมยอะ
นี่แหละเป็นตุ๊กตาแบบเด็กผู้หญิงใส่หมวกแบบปิดหน้า

ใช่รู้ดูตาสิโอ้โหนี่เท่ากับเด็กสามขวบสี่ขวบได้นะ
มันเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่อะค่ะแขวนอยู่ที่ห้องน้ำด้านหลังร้านอาหารต๊อกตุง
ร้านขายพวกแบบลาบลาบเหนือ

ลูกค้าที่เดินมาเข้าห้องน้ำเอาจริงกลางวันก็ยังหลอน
แล้วดูมือสิมือเหมือนกับกวักเรียกอยู่แบบนี้
คุยกับเจ้าของร้านหน่อยค่ะป้านงนุษย์
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงป้าซื้อตุ๊กตาให้กับลูกสาวป้า
แต่ลูกสาวป้าสามขวบเชื่อไหม
ทุกวันนี้ลูกสาวป้านะสามสิบกว่าแล้วอะ
ก็ยังเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ในห้องนอน

ก็ เอาไว้ เฉพาะในห้องนอนได้ไหมครับ คิด ดู
ก็ปีที่แล้วอะป้าเห็นว่ามันแบบ
เออมันก็นานแล้วอะเบิร์ตเอ้ย
พังไปตามการเวลาป้าเสียดาย
อุตส่าห์ซื้อให้ลุงแต่เล็กป้าทำไงอะ

ไล่กันขโมยแล้วขโมยมีใครบ้างอะ
ขโมยที่เป็นคนขโมยที่เป็นนกขโมยที่เป็นหมาขโมยที่เป็นไก่

เพราะว่าพอเอามาแขวนไว้แบบนี้เนี่ยนะ
ปกตินกเขานะดอมมันจะบินมากินผลไม้ในสวนหลังบ้านใช่ไหม
เจอแบบนี้นี่โอ้โหนกเขานี่คือแบบกลัวเลยอะค่ะ

ไม่ใช่แค่นกเขาไงไก่บ้านที่จะมากินผักสวนครัว
เจอตุ๊กตาก็ตกใจเพราะว่าพอห้อยไว้ลมมันพัดใช่ป่ะมันก็

หมาเห็นก็ตกใจไม่กล้าเข้ามาในร้าน
โอ้โหพี่คนไม่ต้องพูดถึงคนที่เป็นโจรเป็นขโมยอะค่ะ

ซูมหน้าให้ดูชัดอีกทีได้ไหม
อยากรู้ว่าเขาเขาอยากเก็บตุ๊กตานี้ไว้จริงเหรอเนี่ย

แฮ่ ตกใจ เฮ้ยโอ้ยน่ากลัวตรงดอมมันแห้งนะ